จากเรื่องนี้ค่ะเปลี่ยนไปดูเรื่องของนักเรียนที่ต้องเรียนออนไลน์กันนะเวลานี้ค่ะ
พี่ปอคุณผู้ชมแน่นอนว่าแหมเด็กเนี่ยพอถึงเวลาต้องเรียน

ประเด็นคือวันนี้มันมีประเด็นแน่ๆเพราะว่าถ้าคุณผู้ชมค่ะ
ไปเจอว่าครูเนี่ยสอนนักเรียนผ่านออนไลน์หรือเป็นลูกหลานของเรา
แต่ด่านักเรียนตลอดเวลาเลยลองไปฟังดูว่าคุณจะรู้สึกยังไงค่ะ
แบตเตอรี่กูด้วย สอนคนอย่างพวกมึงอะ แต่กูก็ต้องสอนเพราะมันเป็นหน้าที่

ฟังแล้วก็แบบคือเราต้องยอมรับจริงนะคะ
ว่าในสังคมไทยยังไงคนที่เป็นครูบาอาจารย์
ก็ต้องเป็นบุคคลที่น่านับถือเป็นแบบอย่าง
ใช่ไหมคะพอเจอแบบนี้เข้าไปมันก็
อึ้งไหมคะ จะพูดกับนักเรียนหรือจะพูดกับใครก็

อันนี้เรียกว่าอึ้งจริงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
และแน่นอนว่าทุกคนก็อึ้งค่ะ
มีการเอามาโพสต์แฉพฤติกรรมของครูประจำชั้น
นักเรียนมหกและเป็นครูสอนวิชาคณิตศาสตร์ด้วย
คือก็ไม่ได้บอกมานะว่าเป็นโรงเรียนอะไร
แต่รู้แต่ว่าเป็นโรงเรียนดังแห่งหนึ่งในจังหวัดนครนายก
แล้วเขาบอกเป็นโรงเรียนดังประจำจังหวัดด้วยนะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวานนี้
ครูเนี่ยระหว่างที่กำลังสอนนักเรียนในคาบเรียนออนไลน์วิชาคณิตศาสตร์
ก็ใช้คำพูดที่หยาบคายสารพัด
แล้วก็มีการขู่ด้วยนะว่าจะลากเกรดศูนย์ทั้งเทอมอีกด้วย
หลายคนเนี่ยถึงกับงงแล้วค่ะว่าทำไมโรงเรียนใช้วิธีการสอนเด็กแบบนี้เหรอ
แล้วทำไมคุณครูถึงพูดจาหยาบคายแบบนี้
คุณแม่ของน้องมหกคนนึงค่ะเจ้าของคลิปเขาเล่านะคะว่า
ลูกเนี่ยเคยมาเล่าพฤติกรรมของครูรายนี้ให้ฟังแล้วแหละ
แต่คุณแม่บอกคุณแม่ไม่ได้สนใจ
เพราะคือที่ผ่านมาก็คิดว่าเออลูกก็คงพูดไปอย่างนั้น
ไม่อยากเรียนหรือเปล่าอะไรแบบนี้
หรือว่าโดนคุณครูว่าต่อว่าก็อาจจะเป็นเรื่องปกติถ้าเราไม่
ใช่นั่นแหละค่ะคือสิ่งที่คุณแม่คิดอย่างที่พี่ปอบอก
แต่ว่าสุดท้ายคุณแม่เห็นกับตาได้ยินกับหูอึ้งจริง
สิ่งแรกคือคุณแม่บอกเสียความรู้สึกมาก
ไม่คิดค่ะว่าครูจะด่านักเรียนด้วยคำหยาบคายได้สักขนาดนี้นะคะ
ทีนี้ก็เป็นไปได้ค่ะเขาบอกว่าสาเหตุคาดว่า
อาจจะมาจากนักเรียนบางคนไม่เข้าเรียนออนไลน์
บางคนตื่นสายขาดเรียนลาป่วยส่งงานช้า
แต่คุณแม่เขาก็คิดนะว่าถึงยังไงต่อให้เป็นแบบนั้น
ครูเองก็ไม่ควรแสดงพฤติกรรมแล้วก็พูดจาแบบนี้กับนักเรียน
เพราะครูเป็นแม่พิมพ์ของชาติต้องเป็นตัวอย่างที่ดี
เอาละค่ะคุณแม่เขาบอกว่าอยากให้โรงเรียนแก้ไขปัญหาหน่อยนะ
ตักเตือนครูคนดังกล่าวให้เปลี่ยนพฤติกรรม
จริงก็ไม่ได้อยากถึงขั้นที่จะให้ไล่ออกเพราะตัวเองก็สงสาร
ที่สำคัญคุณแม่บอกแบบนี้ตัวเองเป็นสิทธิ์เก่าของที่นี่ด้วย
นี่แหละคือยิ่งทำให้เสียความรู้สึกเพิ่มมากขึ้น
แล้วก็อยากจะให้ครูใช้วิธีการสอนให้ถูกวิธีค่ะ

สุดนะคะเห็นบอกว่านักเรียนบอกนะว่าครูในคลิปเนี่ยเขามีการ
ขู่จะฟ้องพรบคอมกับคุณแม่ด้วยนะ ที่ไปถ่ายคลิปแล้วก็เอามาโพสต์แบบนี้ตอนนี้นักเรียนก็กลัวไม่อยากเรียนวิชานี้กับครูคนนี้อีกแล้วนะคะแต่ว่ายังไงก็ต้องฟังความสองด้านค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องรอให้ทางโรงเรียน ค่ะ